ชนบุรีนะฮะตำรวจชนบุรีก็โชว์ผลงานในการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองราย
พร้อมของกลางเป็นปืนสองกระบอกเครื่องกระสุนแล้วก็เรื่องของยาเสพติดครับ
แต่ว่ามีรายหนึ่งนะทิ้งยาบ้าลงในคอหาร
ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการจับกลุ่มครับ
พยายามที่จะพังประตูภายในห้องเช่า
ตำบลหนองไม้แดงโดยได้เรียกเจ้าของห้อง

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะพังประตูเข้าไปแล้วก็กด
จากนั้นนายธนวัฒน์ไทยเรืองเจ้าของห้องทนแรงกดดันไม่ไหวก็ยอมเปิดประตู
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นนะครับก็มาทราบภายหลังนะครับ
ว่ามีการนำยาบ้าเททิ้งใส่ในคอห่านโถสุขภัณฑ์ไปแล้ว
ซึ่งจากการตรวจค้นก็ได้พบปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนครับ
ต่อมาได้ควบคุมตัวของ ทางด้านนายธนวัฒน์ไปขยายผลเพื่อเพื่อนร่วมขบวนการ
ที่พักอยู่ห้องเช่าแถวเดียวกันแต่อยู่คนละห้อง
ก่อนเข้าจับกลุ่มตัวนายกิติศักดิ์มาสศรีหรือว่าเอ็ม
เพราะว่าในห้องมีเครื่องมือสื่อสารแบบพกพาจำนวนหลายเครื่อง
แล้วก็ปืนขนาดจุดสามแปดพร้อมกระสุนจำนวนสิบเอ็ดนัด
ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนำส่งเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับตำรวจจับผู้ต้องหาหญิงสาวนักศึกษาระดับปริญญาโท
ก็คือนางสาวสุธิราสุขประเสริฐหรือว่าแปม
ซึ่งถูกรวบตัวพร้อมกับนายสหรักรอดทองอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะฮะ
วบตัวได้ที่ห้องพักโรงแรมออคิตซอยอำนวยศุกร์ถนนพัฒนาการคูขวาง
ตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
พร้อมกับยึดของกลางยาไอซ์จำนวน๑ถุงหนักหกสิบเก้ากรัม
อุปกรณ์เสพไอซ์ หนึ่ง ชุด เงินสด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์ไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ
ตำรวจเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้ได้จับผู้ต้องหาบรายหนึ่ง
ก่อนจะขยายผลตามจับนางสาวสุธิราเป็นหัวหน้าแก๊งยาเสพติดเครือข่ายเรือนจำแห่งหนึ่ง
จากก่อนหน้านี้สามีของผู้ต้องหาบรายนี้ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติด
แล้วก็นางสาวสุธิราได้ผันตัวเองมาค้ายาเสพติดแทนสามี
โดยติดต่อสั่งซื้อยาเสพติดผ่านสามีในเรือนจำ
แล้วก็ขึ้นไปรับยาเสพติดจากเอเย่นรายใหญ่ในกรุงเทพมหานคร
ก่อนจะนำยามาแบ่งขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่นครศรีธรรมราช
โดยตระเวนเปิดห้องพักตามแมนชั่นต่างนะครับ
กระทั่งมาถูกตำรวจขยายผลจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
ก่อนจะคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช